ทุกอย่างที่มนุษย์เราบริโภคหรือว่ากิจกรรมที่มนุษย์ได้ทำนะคะ

โดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางที่ยังต้องใช้พลังงานจากฟอสซิล
ก็ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกจำนวนมากค่ะ
ความพยายามที่มีการพูดคุยกันในที่ประชุมกรุงปารีสของฝรั่งเศสในครั้งนี้

ในการที่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือว่าลดโลกร้อนลง
จะมีผลสำเร็จได้หรือไม่หรือว่าจะเผชิญกับอุปสรรคอะไรบ้าง

การประชุมลดโลกร้อนที่กรุงปารีสของฝรั่งเศสในครั้งนี้
จะเป็นจุดเปลี่ยนการต่อสู้กับปัญหาโลกร้อนได้หรือไม่
เป็นสิ่งที่ทุกคนกำลังจับตามองด้วยความหวัง
ทำกลางสภาพอากาศที่กำลังแปรปรวน
ส่งผลกระทบให้เกิดภัยธรรมชาติรุนแรงในหลายประเทศ
อุณหภูมิโลกที่ขยับขึ้นในระดับ สามถึงห้า องศาเซลเซียส
และคงไม่มีใครอยากรอให้ถึงระดับ สี่ถึงห้า องศา
แล้วค่อยมาหาทางแก้ปัญหา
สิ่งเหล่านี้คือความกดดันไปยังผู้เข้าร่วมการประชุม
ที่มีอำนาจตัดสินใจว่าจะทำอะไรหรือไม่ทำในวันนี้
ซึ่งหลายฝ่ายมองว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายในการแก้ปัญหาโลกร้อน
ในขณะที่พิธีสารเกียวโตสิ้นสุดการบังคับใช้ไปเมื่อปีที่แล้ว
ซึ่งสหรัฐไม่ได้ให้ศัตยาบัน
และในภาคผนวกที่สองก็ยังยกเว้นให้กับประเทศกำลังพัฒนา
อย่างจีน อินเดียและบราซิล
ไม่ต้องทำตามข้อบังคับในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ซึ่งทำให้พิธีสารฉบับนี้ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก
ในช่วงตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา

จีนได้ก้าวขึ้นมาเป็นประเทศที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจก
มากเป็นอันดับสองรองจากสหรัฐ
โดยที่ประชุมมีเป้าหมายสำคัญสองอย่าง
คือการบรรลุข้อตกลงใหม่ที่จะมีผลบังคับใช้ในทางกฎหมาย

เพื่อจำกัดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ที่รายงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์หลายชิ้น
ยืนยันว่าทำให้อุณหภูมิโลกเพิ่มสูงขึ้น
เหนือไปจากนี้ที่ประชุมยังมีเป้าหมายในระยะยาว
คือที่ประชุมยังต้องหาแนวทางการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
การทำธุรกิจทั้งภาคการผลิตอุตสาหกรรม
การเกษตรและการบริโภคของผู้คน
ซึ่งเป็นเป้าหมายระยะยาวที่ทุกประเทศต้องทำร่วมกัน

อุปสรรคของการบรรลุข้อตกลง
คือข้อแตกต่างของแต่ละประเทศ
ที่ต้องมีการเจรจากัน
และแนวทางการจัดสรรเงินช่วยเหลือให้แต่ละประเทศ
อุปสรรคของการบรรลุข้อตกลงประวัติศาสตร์ในที่ประชุมนี้
คือกลยุทธ์และประเทศเศรษฐกิจใหม่อย่างอินเดีย
โดยแผนการลดก๊าซเรือนกระจกที่จะเริ่มใช้ในอีก ห้า ปีข้างหน้า
ขณะนี้ได้มีการรับรองแล้ว สามสิบสี่ ประเทศ

ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐ รัสเซีย สวิสเซอร์แลนด์ และนอเวย์
ในขณะที่ประเทศเศรษฐกิจใหม่อย่างอินเดีย
ที่ต้องอาศัยการโน้มน้าวว่าจะได้รับการช่วยเหลือด้านเทคโนโลยี
กล่าวถึงการประชุมโลกร้อนที่เมืองโคเปนเฮเกนของเดนมาร์ก
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่หลายฝ่ายมองว่าประสบความล้มเหลวนั้น
เป็นเพราะบรรยากาศการประชุมในครั้งนั้น
ดูแล้วยากลำบากกว่าการประชุมในครั้งนี้มาก
โดยจีนซึ่งเป็นประเทศปล่อยก๊าซเรือนกระจกอันดับสองของโลก
รองจากสหรัฐได้มีการเสนอข้อตกลงที่แตกต่างกันอย่างมาก
โดยเฉพาะในเรื่องของพลังงานสะอาด
ขณะที่การประชุมครั้งนี้มีแรงขับเคลื่อนจากประเทศต่างเพิ่มเข้ามา
และจีนกับสหรัฐต่างก็มีเป้าหมายที่จะบรรลุข้อตกลงร่วมกัน
และเชื่อว่าสิ่งที่จะเป็นอุปสรรคของการบรรลุข้อตกลงมีเพียงเล็กน้อย
คือความแตกต่างในรายละเอียดข้อเสนอของแต่ละประเทศเท่านั้น
เพ็ญโสภาสุคลทรักษ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน